คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่มีสองสาวเขาชอบผู้ชายคนเดียวกัน
แต่ว่าผู้หญิงคนนึงสวยกว่าอีกคนนึงไม่พอใจก็เลยก่อเหตุ
ไปทำร้ายเขาจนเขาเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าไปหึงหวงไปรักผู้ชายคนเดียวกัน
แต่ผู้ชายที่ไปรักเนี่ยมันไม่น่ารักเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นมือปืนอันดับหนึ่งของตำรวจภูทรภาคเก้า

นางสาวออนอุมาโล่อ่องอายุสามสิบห้าปี
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาจับตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา
พร้อมเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี ตามหมายจับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลา
จับได้พร้อมของกลางนะคะเป็นรถจักรยานยนต์ปืนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีและพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุสมควรแก่พฤติการโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือนางสาวออนอุมาไปก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงนางสาวนรมนพักดีเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในจังหวัดสงขลาจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็ได้นำตัวนางสาวออนอุมามาแถลงข่าว
นางสาวออนุมารับสารภาพที่ก่อเหตุเพราะว่าหึง หึงหวงไปชอบผู้ชายคนเดียวกัน
ที่มีหมายจับคดีฆ่าผู้อื่นแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
คุณคะ ไปชอบมือปืนที่ก่อเหตุ

ตัวเองก็เลยไปยิงผู้หญิงอีกคนนึงที่ชอบผู้ชายคนเดียวกัน
สาเหตุก็คือผู้หญิงอีกคนนึงสวยกว่า หน้าตาดีกว่ารูปร่างดีกว่าโถ
ก็เลยวางแผนค่ะให้หลานชายหาปืนมาให้
แล้วก็ให้หลานชายช่วยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งในการก่อเหตุ
หลานชายก็เลยเนี่ยโดนไปด้วย โดนจับไปด้วยนะคะ
ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ อย่าทำให้มันต้องแปดเปื้อนด้วยเรื่องแบบนี้เนาะ ค่ะ